เอาละค่ะเรามาเริ่มกันช่วงแรกเรื่องของผลกระทบจากพายุฤดูร้อนกันก่อนนะคะ
อย่างที่สกลนครนั้นมีผู้บาดเจ็บจากพายุฤดูร้อนหนึ่งคน
แล้วก็มีบ้านเรือนถึงร่วมห้าร้อยหลังนะคะที่ได้รับความเสียหาย
นี่นับว่าเป็นครั้งที่สามในรอบหนึ่งเดือนค่ะที่มีพายุพัดถล่มในพื้นที่
เช่นเดียวกับที่อุดรธานีที่ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่เร่งแก้ไขตนตอนนี้นะคะใช้ได้ประมาณร้อยละเก้าสิบแล้วค่ะ
พายุฤดูร้อนที่พัดถล่มเมืองอุดรธานีทำให้สังกษีถูกแรงลม
ขึ้นไปถูกสายไฟฟ้าแรงสูงชำรุดหลายจุดมีต้นไม้หักโค้นทับสายไฟ
ทำให้ไฟฟ้าดับไปทั้งเมือง สัญญาณไฟจราจรไม่สามารถทำงานได้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ตอนนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคระดมช่างกว่า สิบ ทีมไปซ่อมแซมจนสามารถจ่ายกระแสไฟได้กว่าร้อยละเก้าสิบแล้ว
เหลือเพียงแค่ตามฟุตบาทเท่านั้นที่ยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ นายชยาวุธจันทร
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่าพายุที่พัดถล่มอย่างหนักส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสามคน
เป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาลอุดรธานี สอง คน เป็นพนักงานศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน หนึ่ง คน
บ้านเรือนเสียหาย หกร้อยสี่สิบ หลัง ต้นไม้ ป้ายโฆษณา เสาไฟฟ้าพังเสียหายหลายจุด
พร้อมกับได้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือประชาชนที่เทศบาลนครอุดรธานี ประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนสามารถแจ้งลงทะเบียนผู้ประสบภัยเพื่อจะรับความช่วยเหลือได้ค่ะ
เช่นเดียวกับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครที่พายุพัดถล่มทำให้นางเยี่ยมโพธาภักดีอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีบาดเจ็บ เพราะว่าถูกโครงสร้างบ้านหล่นทับจนแขนหัก
นอกจากนี้ยังมีรายงานบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายร่วมห้าร้อยหลัง
ต้นไม้ใหญ่เสาไฟฟ้าล้มร่วมสิบต้น
ทำให้ไฟดับเป็นบริเวณกว้าง
ซึ่งนับเป็นครั้งที่สามในรอบหนึ่งเดือนที่มีพายุถล่มในพื้นที่ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดสกลนคร
นำเครื่องปั่นกระแสไฟฟ้าเปิดส่องสว่างช่วยเหลือในเบื้องต้นขณะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังตกใจกับเหตุการณ์นี้โดยเจ้าหน้าที่ก็ออกสำรวจความ
เสียหายเพิ่มเติมรวมทั้งประสานกองกำลังทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ไปช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านที่พังต่อไปค่ะ